ขนาดไหนถ้าเกิดว่าเด็กหันมาสนใจในเรื่องของศิลปะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้ดูนะครับกับเด็กคนนี้ที่มีความสามารถในการ

ไม่เชื่อเหรอไปดูภาพกันหน่อยฮะ
บอกว่าไม่ธรรมดาครับ

แต่สามารถสร้างผลงานได้ใหญ่โตมากแล้วก็สำเร็จสวยงามนะครับผม
ว่าผู้ใหญ่หลายคนยังวาดได้ไม่ละเอียดหรือเนี๊ยบเท่าน้องเลย
เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มาก

เดี๋ยวนะนี่คือเป็นฝีมือของเด็กเหรอคะ
ใช่แล้วครับเป็นฝีมือของเด็ก
น้องมีทั้งหมดสี่คนนะ
ก็คือเป็นงานนิทัศกาลแสดงงานศิลปะ
เส้นสายลายสีสี่ศิลปินเด็ก
มีสี่เด็กสี่คนก็คือน้องอามานี่แล้วก็น้องเพ้นฟ้า
แล้วก็น้องภูผาแล้วก็น้องกาโม
คนนี่แหละครับเป็นเหล่าศิลปินตัวน้อยมาจัดแสดงในงานนี้
เพื่อให้คนที่รักในงานศิลปะได้มาชื่นชมฝีไม้ลายมือของเด็กกลุ่มนี้
เรียกได้ว่าทุกงานเนี่ยนะผู้ใหญ่เห็นแล้วอึ้ง จริงจริงค่ะ
สุดยอดฝีมือเลยทีเดียวนะครับโดยเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็เพิ่งจะมีพิธีเปิดแล้วก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์
ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนสินมาร่วมงานโอ้ยมันสุดยอดนี่มันคือจิต
นี่คือลีลาแล้วก็เสียงของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ
ในงานเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าจัดศิลปิน
เอาไว้นะครับก็คือน้องทั้งสี่คนแล้วก็ได้มาร่วมดูศิลปะของน้องว่าสุดยอดขนาดไหน
แล้วก็อาจารย์เองก็ชื่นชมนะครับน้องทั้งสี่คนแล้วว่าแหม่สุดยอดจริงเลยทีเดียวนะครับ
เขาจัดกันที่หอศิลปจามจุรีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เอาล่ะวันนี้ผมว่าเป็นโอกาสดีแล้วล่ะที่เราจะได้พูดคุยกับสุดยอดศิลปินตัวน้อย
อยู่กับเราแล้วอ้าวสวัสดีครั บ สวัสดีค่ะ น้องอามานี่และคุณพ่อ
ตัวจริงเสียงจริง โอ้ นี่คือผลงานศิลปะที่เราเห็นเนี่ยเป็นฝีไม้ลายมือของน้องอามันนี่จริงๆเหรอคะ?
ครับ โอ้โหต้องบอกว่าน่าทึ่งจริงนะ
นี้เองอะลูกยังไม่พ้นผู้กันเลยอะ โอ้ยนี่
เห็นอย่างนี้นะฝีมือเขาสุดยอดแล้วถามคุณพ่อหน่อยแล้วกัน ค่ะ
เรื่องของการวาดภาพน้องอามานี่
เขาเริ่มจับผู้กันวาดภาพอะไรยังไงมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง

น้องเริ่มวาดภาพตั้งแต่ตอนห้าขวบครับ

แล้วอะ เริ่มต้นยังไงน้อง

ตอนนั้นที่บ้านเปิดร้านขายของที่ระลึกครับ

ก็เลยขอคุณพ่อขอวาดก็เลยให้เขาลองวาดดูครับ

คุณพ่อเนี่ยมีความเป็นศิลปินอะไรอยู่แล้วถ่ายทอดไปให้น้องทางสายเลือดด้วยไหมคะ
ไม่ได้เป็นศิลปินผมเป็นวิศวกร
คุณพ่อเป็นวิศวกร แต่ลูกนั้นมีใจรักในการเป็นจิตรกร ใช่ครับ
แต่ว่าตอนตอนเล็กๆอะครับผม ชื่นชอบในศิลปะเหมือนกันสักสักตอนป สามอย่างเงี้ยครับครับ
แต่แต่ตอนนี้คือพอลูกเรา สนับต้องสนใจงานด้านนี้เราเลยสนับสนุนเต็มที่
ครับ น้องอามานี่ครับจำได้ไหมวาดภาพแรกเนี่ยภาพอะไร

ตอนแรกสมัยเด็กผมจำได้ผมวาดรูปโดเรมอนออกมาเป็นตัวสี่เหลี่ยม

เดี๋ยวนะคะน้องอามานี่ตอนนี้น้องเก่งมากนะลูกน้องเป็นศิลปิน

แล้วภาพต่างเหล่านี้เอาไปจัดแสดง

ซึ่งจริงน้องยังเป็นเยาวชนยังเป็นเด็กอยู่เลย
ไม่ถึงสิบห้าขวบนะคุณผู้ชม
เนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เป็นฝีมือของน้องอามานี่ภาพ
ภาพนี้ใช้เวลาวาดนานไหมครับ

ภาพอันงั้นแต่ละภาพที่นำมาโชว์วันนี้เนี่ย
มีความหมายยังไงมีแรงบันดาลใจยังไงเรามีต้นแบบยังไงใน การวาดและภาพไหนเราชอบที่สุดคะ ค่ะ

อันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนลูก
คือมันมีลายมีลวดลายที่สวยงามใช่ไหม

แล้วทีนี้มันมีที่มาที่ไปเรื่องของมูลค่า
ของภาพคุณพ่อครับเห็นบอกว่าใครที่มาซื้อภาพของน้องเนี่ยนะ
เงินทุกบาททุกสตางค์นะเฮ้ยน้องเขาเอาไปบริจาค เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
คือของน้องนะครับจะจะเปิดประมูลใน เฟซบุ๊ก ของน้องครับ ครับ
คือปีละประมาณสองครั้ง ครับ ปีละประมาณสองครั้ง ในการประมูลภาพของน้องเนี่ย ค่ะ
ภาพที่ประมูลเนี่ยก็คือรายได้ทั้งหมดจะบริจาคให้กับโรงพยาบาล
ให้หอศีลอภิบาลให้หออภิบาลเด็กแรกเกิด หออภิบาลเด็กแรกเกิด
จังอ่าโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตครับ แล้วก็สถานที่ต่างๆที่เป็น อ่าให้การสนับสนุนเรื่องศิลปะ ค่ะ
ไม่ว่าจังหวัดไหนทางเหนือทางอีสานอย่างนี้ก็จะส่งเงินเป็นทุนการศึกษาไปให้
เพราะว่าตอนที่น้องไม่สบายหนักนะครับ ครับน้องได้เข้าโรงพยาบาล ครับ
แล้วก็ได้เห็นน้องคนอื่นที่มีความลำบากกว่าเรา
ครับแล้วก็น้องก็เลยมีความคิดว่าอยากจะช่วย อ๋อ
แล้วโอ้โหบางคนเขาอาการหนักกว่าของน้องอีกใช่ไหม
พอเห็นแบบนี้แล้วก็เลยมีแรงบันดาลใจอยากจะใช้ความสามารถของตัวเองในการวาดภาพ
หาเงินหารายได้แล้วก็เอาไปบริจาคให้กับ โรง พยาบาลแบบนี้ เพื่อช่วยเหลือน้องๆที่ป่วยอยู่เหมือนกัน ใช่ ให้กับน้องๆ ด้วย
เนี่ยไม่ใช่แค่ภาพปลากัดที่น้องชอบนะภาพที่อยู่ข้างดิฉัน
ก็เป็นภาพที่พิเศษมากพิเศษยังไงครับน้องอามานี่ครับ
เป็นภาพหุ่นกระบอกครับ หุ่นกระบอกก็จะมีเอกลักษณ์แล้วก็ความงดงามในความเป็นไทยครับ ค่ะ

ค่ะ คือน้องอามานี่เวลาหนูวาดรูปอย่างเงี้ยมีต้นแบบไหมครับ หรือว่าวาดจากจินตนาการออกมา

วาดจากจินตนาการอย่างปลากัดหรือว่าภาพต่างเหล่านี้เราไม่ได้วาดจากแบบถูกไหม
จินตนาการว่าจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็วาดออกมาเลยอะลูก
แล้วก็โอ้โหสุดยอดจริงยิ่งภาพนี้นะจะเอาไปโชว์ที่ญี่ปุ่นเร็วนี้ด้วยนะคะ
น่าภาคภูมิใจจริงๆ ไปโชว์ที่ญี่ปุ่นด้วยเหรอฮะ ไปด้วยได้ไหมฮะ ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ คุณเป็นน้ำหนักที่เกินของภาพนั้นมากเลยนะคะ ไปทำไม
แล้วที่สำคัญนะคุณผู้ชมน้องอามานี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยด้วยใช่ไหมลูก
เคยคุยมีโอกาสคุยกับอาจารย์ไหมครับ อาจารย์ว่ายังไงบ้าง มีครับ
อาจารย์ก็สอนนะครับสอนเรื่องการใช้ชีวิตแล้วก็สอนให้เป็นคนดีด้วยครับ
นอกเหนือจากเรื่องของการที่เราวาดภาพสวยแล้วเนี่ยอาจารย์ก็สอนเรื่องของการใช้ชีวิตและ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเป็นคนดีด้วย เพราะน้องยังเป็นเด็กๆอยู่อนาคตอีกไกลมากเลย ครับ
ว่าอาจารย์เขาน่าจะมีอะไรมาฝากน้องนะ เอาไปลองฟังกันหน่อยไหมว่าเสียงอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เขาพูดมาว่ายังไงบ้างอืม ค่ะ
โอ้ต้องบอกก่อนว่านี่คือสุดยอด ของเด็กที่เก่งที่สุดในแผ่นดิน
สุดยอดเขาเขียนรูป ที่เราดูแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เด็กอะ มันมีอารมณ์มันมีความรู้สึกมันมีตัวตนนั่นคือศิล
ภูมิใจโอ้โหภูมิใจเด็กพวกนี้ดีใจด้วยแล้วภูมิใจแล้วก็
ทำให้เราคิดว่าในขณะที่เราเป็นเด็กนั่นเราไม่มีใครช่วยเราเลย
ไม่มีใครให้กำลังใจเราเลยไม่มีใครสนับสนุนเราเลย
สิ่งสำคัญที่สุดคือหัวใจเรา หัวใจของเราที่รักงานศิลปะ
แล้วเราเราทำงานศิลปะด้วยความรักเราตั้งแต่เด็กตั้งแต่รู้ความ
อย่าทิ้งตรงนั้นพลังของเราต้องมากขึ้นเรื่อย
ความมุ่งมั่นและความแน่วแน่และเด็ดเดี่ยวในอาชีพของเรา
นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้ จงอย่าเปลี่ยนแปลง
มันคือจิตวิญญาณมันคือพลังแห่งการเป็นจิตรกรตัวน้อยต้องเราต้องร่วมกัน สนับสนุน ค่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวคุณคะอาจารย์เขาพูดหมดแล้วเออ น้องได้ยินแล้วน้อง ค่ะค่ะ คุณอยู่ อ๋อเหรอ
นี่ได้ยินแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวให้น้องอามานี่ฝากผลงานหน่อยว่า คุณผู้ชมสามารถไปติดตามผลงานของน้องได้ทางไหนบ้างลูก กลัวจะลืม ก็ทาง เฟซบุ๊ก
ประการแรกนะครับก็คือ คุณพ่อคุณแม่ต้องมีเวลาให้ลูกกันครับ คือ ค่ะ
ช่วงแรกผมไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกเลยครับ
แล้วก็พฤติกรรมลูกมันไม่ค่อยโอเคครับ
ก็เลยเปลี่ยนทัศนคติใหม่

ถ้าเราศึกษาลูกว่าลูกกับเราชอบอะไร

แล้วก็วันนี้ทั้งสองท่านไม่ได้มามือเปล่า
รูปที่โชว์อยู่ตรงนี้เอาไว้ที่นี่ใช่ไหมคะ

ช่วยบอกพี่หน่อยได้ไหมครับว่า
นี่รูปนี้เราวาดมาตั้งใจมาให้รายการตลอดข่าว
ถูกไหม ค่ะอุ้ยเป็นรูปไก่ด้วยค่ะ ไหนอธิบายหน่อยค่ะ

ก็ภาพนี้ก็แรงบันดาลใจก็มาจากเอ่อ
โลโก้รายการ โลโก้ อ๋อเป็นลูกไก่เอี้ยเอี้ย
เป็นฝีมือของน้องอามานี่เองใช้เวลาวาดนานไหมลูก

ชิลมากสบายแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้จากรูปนี้คืออะไรรู้ไหม
คือ เส้นลายเส้นลวดลายที่มันแบบวิจิตรแล้วก็แบบว่าไม่เหมือนคนที่อื่นนะ
สุดยอดจริงยังไงไปติดตามผลงานน้องได้ในแฟนเพจนะคะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพ่อนะครับขอบคุณน้องอามานี่ด้วย นะคะ

นี่ครับคุณผู้ชมสนับสนุนลูกให้ถูกทางสนับสนุนลูกหลานกันในทางที่เขาชอบ
จะได้ประสบความสำเร็จแบบที่เห็นอยู่อย่างนี้นะจ๊ะคุณ